มาดูป้ายหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพดิ
มีทั้งป้ายเล็กป้ายใหญ่สติ๊กเกอร์ป้ายโค้งป้ายโปร่งใสป้ายนอน

บางป้ายก็อาจจะมองยากสักนิดนึง

ล่าสุดก็ป้ายหาเสียงของท่านชัชชาติเลย
ที่รีไซเคิลเป็นกระเป๋าได้

มันมีมากกว่านั้นอีกนะทุกคน
เริ่มจากนี่เลยป้ายรถเมล์

ใหญ่กว่าป้ายบอกจุดรับส่ง

อยู่เขตไหนของกทมไงล่ะ ป้ายเขามี
บอกชัดเจน บางทีขับรถเข้าเมืองไม่บ่อยอาจจะสับสน
เราสามารถรู้ได้จากป้ายเหล่านี้แหละ

เพราะมันช่วยส่งเสริมทักษะการหลบหลีกของคนกรุงเทพได้ดีเลยทีเดียว
เพราะมันช่วยให้คนที่เดินผ่านไปมา

แต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณดึงสติกลับมา
และเดินกลับบ้านอย่างปลอดภัย
มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งป้ายเพิ่มทักษะได้ดีนักแล
แค่ฟังมันก็ดูสุดยอดแล้วอะ
นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ป้ายถูกนำไปใช้อีกนะ

ประดับร้านค้าเพื่อความสวยงามก็ยังได้
พวกเขาต้องคิดมาแล้วแน่ๆ ว่ามันทำอะไรแบบนี้ได้

ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่ต้องการฝึกสมาธิในการเดิน
ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่อยากจะมองเห็นป้ายรถเมล์ชัดๆ
ไม่ใช่ทุกคนหรอก ที่อยากรู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนในกรุงเทพ
สิ่งที่พวกเขาคาดหวังจากป้ายหาเสียงจริงๆ

ทุกคนแค่อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีเท่านั้นเอง

ช่วยดูแลความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพ
ให้มีความสุขสดใสตามป้ายที่เขียนไว้

หลังวันเลือกตั้ง